สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกศสมนะครับ
เริ่มมาที่เรื่องราวของนักวอเล็กบอลสาวทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี
ซึ่งไปแข่งรายการพิเศษที่เวียดนามแม้ว่าผลงานจะไม่ดีนะครับ
แต่ทางนายกสมคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยยืนยันว่า
การคัดเลือกนักกีฬานั้นโปร่งใสไม่มีเด็กเส้นครับ
วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี
ถูกวิจารณ์อย่างหนักบนโลกโซเชียลนะครับ
หลังทำผลงานไม่ดีในการแข่งขันรายการพิเศษที่เวียดนาม
ซึ่งตอนนี้ยังเหลือโปรแกรมในรอบจัดอันดับ ห้าถึงเก้า
นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
ยืนยันว่าไม่มีการใช้ระบบเด็กเส้น
ในการคัดเลือกนักกีฬาเข้ามาติดทีมชาติ
ซึ่งการคัดเลือกมีหลายปัจจัยนะครับ
ไม่จำเป็นต้องเน้นที่ความสูงแต่เน้นระบบทีมเวิร์กเป็นหลักครับ
ในช่วงนี้เนี่ยนะครับก็ทั้งทีมชาติ
หรือว่าระดับของทุกทีมนะครับที่เป็น เป็นทีมใหญ่ๆเนี่ยนะครับ
คืออาชีพนะครับในประเทศไทยทั้งนั้นนะครับ
ก็ไม่มีใครไม่มีสโมสรไหนที่จะยอมปล่อยตัวไปนะครับ
การคัดเราก็มีกรรมการนะครับมีผู้ฝึกสอน หลายคนด้วยกันนะครับ
มีการคัดกันด้วยการใช้ผู้มีประสบการณ์หลายๆคน

ในคณะกรรมการบริหารสมาคมเราก็ไปเป็นสักขีพยาน
ที่พูดว่าเล่นเส้นเล่นอะไรเนี่ยผมยืนยันว่าสมาคมเราไม่มีนะครับ
แต่ว่าจะให้พอใจทุกคนเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ
ซึ่งได้รับสิทธิ์ในการที่จะถ่ายทอด
รายการของระดับเอเชียมาสู่สายตาท่านผู้ชมนะ
ปีนี้ไทยรัฐทีวียังถ่ายทอดสดวอเล็กบอลให้ชมเช่นเคยนะครับ
ประเดิมรายการแรกก็คือวอเล็กบอลชายหาดชิงแชมป์แห่งเอเชีย
รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีที่จังหวัดร้อยเอ็ด
วันที่ สองถึงสี่ มีนาคมนะครับ
และห้ามพลาดสำหรับศึกวอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย
ในช่วงเดือนสิงหาคมครับ